อีก เจ็ด วัน นับถอยหลังสู่ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ กับวันที่จะได้เห็นโฉมหน้าผู้โชคดีทองล้านคนที่ ห้า
อยากเชิญชวนให้ทุกคนเขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงเยอะนะครับ

อยากโชคดีเหมือนผม ส่งฝาเลย
ทำตามที่พี่ๆเขาบอกเลย เพราะเราไม่อยากให้คุณพลาด
เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสองมาลุ้นโชค
อย่ารอช้า เพราะคุณอาจจะได้ถือทองล้านแบบนี้
ล้านต่อไป สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ไม่อยากพลาดโอกาสพลิกชีวิต ส่งฝาเลย

มาดูมาเดออะไรมา
มันหวาดเสียวว่ามันน่าดูอะ น่าดูเหรอ คุณดูดิคุณดูอะคุณดูไหมคุณดู ไอ้ดูอะไรที่มัน

ด้วยเหรอ มาดูเผื่อคุณจะชอบอยากบีบ

เห็นแล้วอยากบีบอยากบีบ
ไม่ใช่บีบแบบนั้น บีบแบบนี้ อ้าวบีบอะไร
บีบสิวคุณดูสองคนสองคนดูบีบสิวเหรอเนี่ย
บีบสิวอะเออมันก็บีบได้แต่ถ้าบีบมากมันมันไม่สวยนะคะ
เออเดี๋ยวหน้ามันเป็น หลุม เป็นบ่อ ใช่ไหมไม่ต้องบีบสอง บีบ สิวแล้วเออจริงอะ มันเป็น แผล อะ หน้าพัง นะ

บีบอะไรบ้าง บีบฝาคาราบาวแดงนะคะ
โดยการเขียนข้อความว่าวิตามิน บี สิบสอง เขียนชื่อสกุลเบอร์โทรศัพท์ ใช่
และก็ถ้าเป็นฝาคันโซคูณสองเขียนคำว่าตับชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
หลังจากนั้นพับแล้วก็บีบ
บีบให้แน่นแล้วก็ส่งมาได้เลยนะคะ

แหละครับมาร่วมกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่กับกิจกรรมเบาแดงช่วยคนไทยสร้าง
อาชีพปีสอง บอกแล้วว่าบีบดีๆมีลุ้นจริงๆแต่ก็ต้องบีบให้ถูกทำให้ถูกกติกา เดี๋ยวฉันไปบีบด้านนี้ดีกว่า
มีเวลาให้บีบน้อยลงทุกวันทุกวันแล้วนะ
จะได้ลุ้นกับเศรษฐีทองล้านคนต่อไปแล้ว

เพราะฉะนั้นใครมีฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสองอยู่

ส่งมากก็มีสิทธิ์มากนะคะคุณผู้ชม
แล้วส่งมาแล้วก็นั่งตั้งหน้าตั้งตารอลุ้นไปพร้อมกัน
แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปลุ้นว่าใครจะได้รับทองล้านครั้งต่อไป
มาลุ้นวันนี้กันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์
ผู้โชคดีวันนี้จะเป็นใครไปลุ้นกันโกยเลย
โอ้โห เยอะมากจริงนะมองจากมุมด้านหน้าก็เยอะค่ะ

สายฝนสายฝน มาเล ย โอ้ยอะดูกันลุ้นกันว่าวันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะจากจังหวัดอะไรกันนะคะใช่แล้วค่ะเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นก็ได้ลุ้นมอเตอร์ไซค์แล้วเหนือใต้ออกตกอีสานกลาง ได้ ผู้ โชคดีแล้วค่ะ เออ เออ อะ ได้ผู้ โชค ดีแล้ว คุณพิเชษฐ์ชูยิ้มจากจังหวัด

ด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที